มาดูกันต่อที่เรื่องของการค้าชายแดนระหว่างไทยกับพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

ทำให้ทั้งสองประเทศนั้นเตรียมที่จะสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่สองขึ้นมา
เพื่อเป็นการขยายเรื่องของมูลค่าการค้าแล้วก็ขีดความสามารถของทั้งสองประเทศ
ซึ่งคาดว่าจะเติบโตนับแสนล้านบาท

และนายวินคายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก่อสร้างประเทศพม่า
รวมเทคอนกรีตจุดเชื่อมต่อสะพานมิตรภาพไทยพม่า
เพื่อเป็นสัญญาว่าสะพานข้ามพรมแดนระหว่างไทยและพม่าแห่งที่สอง

หลังก่อสร้างเสร็จสะพานข้ามน้ำเมยแห่งที่สอง
จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ

จะเปิดให้ใช้สะพานข้ามแดนก่อน
โดยจะตั้งด่านชั่วคราว และหลังจากนี้จะก่อสร้างด่านพรมแดน ที่ทำการศุลกากร ตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายไทยและพม่า ซึ่งคาดว่าจะเปิด
ช่วยให้ปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
และมูลค่าการค้าขายชายแดนสูงถึงหนึ่งแสนล้านบาท
ปัจจุบันการก่อสร้างสะพานมีความคืบหน้าการก่อสร้าง

สะพานแห่งนี้ก็จะอยู่ในระหว่างกึ่งกลาง
ที่รัฐบาลได้ประกาศที่จะให้มีการพัฒนา
เมืองชายแดนนะครับซึ่งมีทั้งหมดสิบเขตด้วยกัน

โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาโครงข่ายทางหลวง เชื่อมต่อเส้นทางการคมนาคมและขนส่ง
ระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กับจังหวัดเมียวดีประเทศพม่า รองรับปริมาณการเดินทาง
และขนส่งสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัด
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่หนึ่ง

จะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้

คือถนนในช่วงไทยทั้งหมด สิบเจ็ด กิโลเนี่ย
ก็จะมีเป็นตัดตามสายทางหมู่บ้านนะครับ
ตัดของถนนของทางหลวงชนบทนะครับ
คือเราจะเปิดใช้เป็นถนนธรรมดา

เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนในอำเภอแม่สอดเนี่ย
สามารถเดินทางไปมาได้สะดวกในฝั่งไทยนะครับ
แต่ว่าในส่วนถ้าฝั่งพม่าแล้วเสร็จ
ถนนเส้นนี้ก็จะกลายเป็นถนนที่ใช้เป็น
การบรรทุกสินค้าระหว่างชายแดนเป็นส่วนใหญ่ครับ
ในอนาคตการค้าการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ

รวมถึงกระชับความสัมพันธ์ของประชาชน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน